คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะมีการซ้อมใหญ่ขบวนเรือพระราชพิธี
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
วันนี้เนี่ยมีประชาชนไปปักหลักไปรอการชมการซ้อมใหญ่ขบวนเรือนี้นะคะ
ซึ่งก็มีการประดับตกแต่งเรือตามรูปแบบโบราณราชประเพณี
ส่วนกำลังพลก็แต่งกายเหมือนกับวันพระราชพิธีจริงเลย
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณคารินกะมุดโยธินรายงานจากสะพานพระรามแปดค่ะ

บริเวณนี้ครับมีประชาชนจำนวนมากพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลือง
มาเฝ้ารอชมความงดงามสมพระเกียรติของขบวนเรือพระราชพิธีทางด้านหลังของผมนี้ครับ
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ครับตื่นเต้นมากครับ
ที่จะได้ชมพระราชพิธีทั้งหมดได้ใกล้แบบนี้ครับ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
นำริ้ว ถัดไปครับเป็นเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณศิลป์ซึ่งเป็นเรือพิฆาตซึ่งเรือทั้งสองลำครับดัดแปลงมาจากเรือรบใช้ในการศึกสงครามจึงมีการวาดลงสีรูปเสือไว้ที่หัวเรือและมีช่องที่มีปืนใหญ่ยื่นออกมา ซึ่งขบวนเรือทั้ง

อันนี้เดี๋ยวก็จะรอดูจนเสร็จพิธีเลย ใช่ค่ะ วันนี้ดึกยังไงก็อยู่เลย
เต้นอยากมาพอเพื่อนชวนก็รีบมา
เดินมาตั้งแต่ตอนประมาณสักนัดกับเพื่อนประมาณสักสิบเอ็ดโมง
รถติดมากมาจากเซ็นทรัลเวสเกจ รถติดแต่ก็นั่งมาเรื่อย
พอดีมีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าจะถ่ายรูป
จะดูต้นขบวนทั้งหมดให้มาตรงจุดนี้ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับพระราชพิธีทางทางน้ำ
ใช่เป็นครั้งแรกที่มาดูธรรมดาจะดูจากทีวี
ธรรมดาดูจากทีวี
ซึ่งขณะนี้ครับภาพขบวนเรือทางด้านหลังของผม
เริ่มเคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีไปตามลำน้ำเจ้าพระยาแล้วครับ
ที่อีกฝากฝั่งหนึ่งครับบริเวณถนนมหาราช
ซึ่งจะมีการซ้อมริ้วขบวนราบจากท่าราชวรดิต
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังได้มีจุดคัดกรอง
ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่จะผ่านไปชม
ริ้วขบวนราบและเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้
ซึ่งวันนี้ครับจะเป็นวันสุดท้ายของการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งสุดท้าย
และได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาจับจองที่นั่งได้เช่นกัน
เพื่อชมความงดงามสมพระเกียรติของริ้วขบวนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ครับ
สำหรับหลังจากนี้อีกประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ริ้วขบวนราบจะเคลื่อนออกจากท่าราชวรดิตไปตามถนนมหาราช
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังครับ
ซึ่งประชาชนที่มาจับจองพื้นที่ครับ
จะได้ชมความงดงามสมพระเกียรติเสมือนจริง
ซึ่งการแต่งกายและขั้นตอนทั้งหมดของวันนี้ครับ
จะเป็นเหมือนวันจริงทั้งหมดครับ
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสะพานพระรามแปดครับ